แรกในวันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศการรับสรีระสังขาร
พระพรมเสนาบดีเจ้าคณะภาคเจ็ดที่วัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ
วันนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยศิษยานุศิษย์ที่เคารพรักในสมเด็จช่วง
มารอรับสรีระสังขารของท่านเป็นจำนวนมากนะคะ
ที่วัดปากน้ำ ภาษี เจริญ มีการจัดเตรียมรับสรีระสังขาร จาก ที่รวมไป
สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ สมเด็จช่วง พระพรหมเสนาบดีเจ้าคณะภาคเจ็ด
ช่วงเช้ามีคณะศิษย์วัดปากน้ำทั้งคฤหัสถ์และพระเณรจากที่ต่างๆมาตั้งแถว
เพื่อรอรับสรีระสังขารสมเด็จช่วง
โดยสรีระสมเด็จช่วงได้เสด็จได้เคลื่อนออกจากโรงพยาบาลสิริราชในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกา
มาถึงวัดปากน้ำในช่วงเวลา แปดนาฬิกา บรรยากาศเต็มไปด้วยความเศร้าโศกเสียใจของคณะลูกศิษย์
ผู้สื่อข่าวได้ไปพูดคุยกับลูกศิษย์วัดปากน้ำสองท่านนะคะ
ทั้งสองท่านกล่าวทั้งน้ำตาค่ะ บอกว่าตนเองได้เข้ากราบสมเด็จช่วงบ่อยครั้ง โดยคำสอนของท่านเน้นให้ทำความดี ยึดมั่นในความดี ไม่ทุจริต ไม่คดโกง ไม่ผิดศีลธรรม
วันนี้รู้สึกปลื้มใจที่ได้เห็นศิษยานุศิษย์ที่เคารพรักในสมเด็จช่วงมารอรับสรีระสังขารของท่านเป็นจำนวนมาก
แล้ววันนี้ช่วงเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปในการพระราชทานน้ำหลวงสงศพสมเด็จช่วง ณ ห้องรัตนจันทรวรคุรุ วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานครค่ะ